พาไปที่จังหวัดตรังอย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปนะครับ
มีหนุ่มจิตอาสาคนหนึ่งเขาชักชวนเพื่อนบ้านเลย
มาเถอะมาปลูกผักผลไม้ริมข้างทางกัน

เพื่อให้เป็นถนนแห่งอาหารและถนนแห่งการเรียนรู้ของชุมชนนะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านในตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
ช่วยกันคนละมือละไม้เลยนะคุณ
ในการปลูกข้าวพันธุ์เมืองหรือว่าข้าวเบา
แล้วก็ปลูกมะละกออีกจำนวน สองพัน ต้นนะคุณ
บริเวณเขาไพรถนนระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะครับ
โดยชาวบ้านได้ใช้ไม้กระทุ้งดินให้เป็นหลุม

จากนั้นใช้ดินกลบปิดหลุมไว้
ใช้ระยะเวลา ห้า เดือนก็จะเก็บเกี่ยวแจกจ่าย
ผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็สงกราน

โดยคุณพี่สุรินดำสุขชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ก่อนหน้านี้เริ่มปลูกไม้ดอกไม้ประดับริมถนนในตำบลเขาพรายก่อน
จากนั้นได้ชักชวนคนในหมู่บ้านปลูกข้าวริมถนน

โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หลังจากนี้เตรียมสร้างถนนในพื้นที่ให้เป็นถนนสวยงาม
เป็นถนนเศรษฐกิจโดยการปลูกมะละกออีก สองพัน ต้น
เมื่อมีผลผลิตก็สามารถนำไปขาย
เพื่อนำเงินเข้ากองทุนของชุมชนในหมู่บ้านได้ด้วย
และก็ถนนชุมชนพอเพียงโดยการปลูกข้าว
ก็เป็นโครงการสำคัญของชุมชนนี้นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้สองข้างทาง
และเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนใกล้เคียง
ได้ทำตามด้วยนะครับ